ไปต่อที่พยาวนะฮะเราต้องย้ำเตือนคุณผู้ชมแบบนี้
ถ้าคุณผู้ชมมีญาติพี่น้องลูกหลานที่สติไม่ดี

ถูกต้องเพราะอย่างที่พยาวเนี่ยเขาก็คุ้มครั่งขึ้นมา
เอามีดไปฟันคอคุณป้าของตนเอง

เพื่อนบ้านไปช่วยเพื่อนบ้านก็โดนฟันอีกหนึ่งคน

นะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยอนาลโยครับ
แล้วก็ชุดกู้ชีพโรงพยาบาลพยาว
เข้าไปช่วยเหลือนายประเวทกันสาอายุสามสิบสองปี
อันนี้ถูกฟันที่ต้นคอแล้วก็ท้ายถอยสี่แผล

อยู่ในบ้านในตำบลบ้านตำ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็ไปช่วยกัน
ไปช่วยทางด้านของนายบุญช่วย

ถูกมีดฟันที่ศีรษะแล้วก็นิ้วขาด
แล้วก็นางขาวนามบ้านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

ถูกมีดฟันที่ต้นคอก็บาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คือคนเจ็บเนี่ยเป็นญาตินะฮะแต่ว่าล่าสุดคนที่รายงานไปคือ
ประเวทนั้นเป็นเพื่อนบ้านไปช่วยแล้วก็ถูกไฟเหมือนกันนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจริงแล้วคือคนก่อเหตุเป็นหลานของนางขาว
มีสติไม่สมประกอบก็คุ้มครั่งเอามีดปลายแหลมเดินไปเดินมาไล่ฟันป้าจนบาดเจ็บนะฮะ
ก็มีนายบุญช่วยเพื่อนบ้านเข้าไปช่วยนะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เข้าไปช่วย
ก็ถูกนายประเวทนั้นเอามือไล่ฟันนะสรุปคนฟันคือนายประเวทกันสานะฮะ
อายุสามสิบสองปีนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนายบุญช่วยคือเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วย
ก็ถูกอิโต้ที่เหน็บเอวมาฟันเหมือนกันนะฮะจนต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งคนฟันทั้งคนไปช่วยทั้งป้าก็บาดเจ็บหมดเลยทั้งสามคน
เกิดเหตุเพราะว่าคุ้มครั่งขึ้นมานะครับ ดูแลกันด้วยนะคะ